ผู้ชมครับไปดูวินาทีชีวิตนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปช่วยนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
เขาไปเที่ยวที่ปากช่องโคราชนะครับ
แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำที่ลำตะคองนะฮะ
โชคดีนะครับที่ไปเกาะอยู่บนต่อหม้อสะพานนะครับ
ขึ้นอยู่บนนั้นแล้วก็รอการช่วยเหลือได้ทัน

โอ้โหเนี่ย
สุดยอดจริงนะฮะช่วยขึ้นมาได้ทันนะครับ
นักท่องเที่ยวคนนี้เป็นชาวจีนนะครับ
ไปนั่งรออยู่บนต่อหม้อสะพานนี่ฮะ
ไม่งั้นน้ำพัดไปไหนไม่รู้นะ เห็นไหมฮะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ ใช่ค่ะ
เมื่อคืนวันก่อนนะครับกู้ภัยที่ไปช่วยเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้เป็นแม่น้ำลำตะคองนะครับ
เป็นจุดที่อยู่ติดกับร้านอาหารแห่งหนึ่งใกล้กับสะพานขาวหนองสาหร่ายนะฮะที่ปากช่องโคราชนะครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีนคนนี้เนี่ยเขามานั่งกินข้าวกับเพื่อนนะฮะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาออกมาสูบบุหรี่ที่ระเบียงของร้าน
ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำลำตะคอง
แต่โชคดีมากตอนที่น้ำซัดเนี่ยไหลมาเนี่ยเขาเกาะเสาต่อหม้อสะพาน
แล้วก็ให้ทิ้งตัวเกาะเชือกนะฮะ

นี่เอาเสื้อชูชีพให้ใส่เรียบร้อยแล้ว

อีกคนนึงก็เข้าไปช่วยด้วยนะฮะ

ใช่ดูดูมันซัดไปดิคุณเขียนมาสอนเห็นไหม
ถ้าไม่มีเชือกให้เกาะแล้วดึงเข้ามานี่ไปนู่นเลยนะ

ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
โอ้โห คือ บอกเพื่อนออกไปสูบบุหรี่แป๊บนึง

นั่งอยู่ตรงนี้ต่อหม้อตรงนี้นะฮะ